ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเจอผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ดีก็เดินเข้ามาอันนี้มันไม่ใช่บ้านมันเป็นอู่ซ่อมรถ
แต่ว่าคนที่เขาอยู่ในอู่พนักงงพนักงานเขาก็ต้องงงอะ
เดินมาแบบนี้โอ้โหพี่มานอนสบายใจยังกับเป็นบ้านตัวเองเลยอะ

โอ๊ย อ่า ลุกละ อะ แต่ แต่ ไม่ ไม่ตรงค่ะ ไม่ตรง อะ

เดี๋ยวล้มลงไปแล้วหัวจะฟาดพื้นนะคะ
ชายแปลกหน้าคนนี้ค่ะอยู่ดีมาที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้

รถและขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่าขี่รถมันล้มอยู่หน้าอู่ซ่อมรถ
พอหลังจากรถล้มตัวเองก็เดินเข้ามาในอู่ค่ะ
แล้วก็มานอนอยู่บนลังกระดาษแบบนั้นอันนี้รถก็ยังมาจอดอยู่ข้างหน้าอู่อยู่เลยนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีเขาก็เลยไปตรวจสอบหน่อย
ในพื้นที่ตำบลหนองข้างคอกที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
แต่ถ้าเมื่อกี้ เนี่ยแหมสบายเลยนะ เออ นี่ สบายค่ะ นี่แหละอะแล้วนอนเหยียดตัวยาวลงบนลังกระดาษแบบนี้
นายคนนี้ชื่อว่านายกฤษดาดาดผารามอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เมาแอไม่ต้องพูดถึงนะคะแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย

มาอยู่แหละตำรวจสุดท้ายโอ้พูนไม่รู้เรื่อง
พาไปที่สภ.เมืองชลบุรีไปสอบปากคำกันหน่อย
เผื่อจะส่างเมามากขึ้นแล้วก็ให้รถยกเนี่ย
มาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขาไปเก็บไว้ที่โรงพักกันนะคะ
คุณดูแลอู่ชื่อว่าคุณพินิษฐ์วิทนาอายุ สามสิบแปด ปี
บอกว่าผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มามาล้มหน้าอู่
ผมก็เห็นแล้วแหละล้มเสร็จอยู่ดีก็เดินเป๋เข้ามา

แล้วเอากระดาษมาปูนอนสบายใจ
โอ้โห พี่ คอพับแล้วคอพับแล้วเออ ๆ ๆ ดู ๆๆ
ใช นี่ต่ อนเจ้าหน้าที่เอามาตากพัดลมเลยนะ เออ

อย่าเข้าไปในอู่เขาในอู่เขามีคน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเขามีเด็กอยู่ด้วย

ใช่ค่ะคนในอู่เขาก็บอกว่าอ้าวแต่คนก็ตกใจแหละ

โอ้โหนี่ถึงตอนนี้พี่เขาสั่งหรือยังนะ

นะครับกลายเป็นข่าวแล้วนะพี่นะ